ตอนเด็กอยากที่จะโชว์พลัง

แล้วบันไดแบบหลายขั้นสับเท้าเร็ว
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกับน้องคนนึงค่ะอายุสิบสี่
แล้วบันไดที่คุณผู้ชมเห็นอยู่หน้าจอนี่แหละสี่ร้อยกว่าขั้นคุณสืบสกุล

เนี่ยน้องวิ่งลงมาสี่ร้อยกว่าขั้นแล้วปรากฏว่าเห็นไหมเขียวนั่นน่ะ

และน้องลื่นฮะ ตกลง มา ลื่นตกมาสี่สิบ กว่าขั้นค่ะ

เลือดออกจมูกเลยซึมเลยค่ะ
นี่พอกู้ภัยได้รับแจ้งว่ามีคนตกบันไดนะอยู่ที่วัดธรรมวงศ์วัดเขาถ้ำ

ซึ่งจุดตรงนี้บันไดจริงๆอะสี่ร้อยสี่สิบห้าขั้น ดูกู้ภัยสิต้องเอาเปลเดินขึ้นบันไดไปไป ครับ
เอาเอาเปรย์เอาอุปกรณ์ต่างไปช่วยน้องคนนี้น้องสุริยาอายุสิบสี่ปีค่ะ
ส่วนน้องนี่ในสภาพนี้เลยนะฮะ น้อง หน้าเป็นรอยนะ
น้องยังมีสติอยู่นะลืมตาอยู่แต่ว่าน้ำตาไหลนะฮะ
ซึมเลยอะเลือดออกจมูกแบบนี้นะคะ
เจ้าหน้าที่ก็ประถมพยาบาลแล้วค่อยลำเลียงน้องลงมาโอ้โหทุลักทุเลมาก
จะเอาตัวน้องส่งโรงพยาบาล ไม่ถามน้องหรอกถามเพื่อน
ถามคนที่เห็นเหตุการณ์เล่าให้ฟังหน่อยบอกว่าน้องสุริยามามากับเพื่อน
สักหกเจ็ดคนได้ก็ขึ้นวัดเข้าถ้ำไปไหว้พระทำบุญเสร็จเรียบร้อยอะค่ะ
เพราะว่าเมื่อวานวันออกพรรษาไงทีนี้พอทำบุญเสร็จตัวน้องเนี่ยเหมือนกับแบบจะโชว์พลังกับเพื่อนอะ
ก็เล่นกันนั่นแหละวิ่งลงบันไดมา เออแล้ววิ่งลงมาจากขั้นที่ประมาณสักสามร้อยอะไรประมาณนี้ค่ะ โอ้โห
จังหวะนั้นน้องพลาดท่ามันชันด้วยมันลื่นด้วยตะไข้เขียวตามขั้นบันได
น้องเลยกลิ้งตกลงมาทั้งหมดสี่สิบขั้น โอ้โหตุบตุบตุบตุบตุบตุบลงมาแบบนี้นะ
คุณไม่มีพักไม่มีเบรกเลยอะ คือหัวทิ่มหน้าขมัมลงมาแบบนี้
จนมาถึงที่มันหยุดได้เพราะอะไรตรงนั้นมันเป็นลานพัก ขั้นที่ประมาณสองร้อยอะค่ะ ครับ
แล้วจังหวะนั้นคือขยับไปไหนไม่ได้นอนนิ่งเจ็บด้วยค่ะ
ต้องแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาปฐมพยาบาลนำตัวส่งโรงพยาบาล
เด็กดูข่าวนี้เนาะพ่อแม่ต้องเตือนลูกหลานด้วยนะคะ
ว่าแบบอย่าไปวิ่งเล่นอะไรแบบนี้อันตรายนะ
อุทาหรณ์นะไอ้ลานพักบันไดนี้ก็คือบันไดที่มันใหญ่กว่าขั้นอื่นนิดนึ

ถ้าไม่มีลานพักตรงนี้ไม่รู้จะกลิ้งตกลงไปอีกหรือเปล่านะครับ